ทุกผู้ชมครับที่ปฐุมธานีนะครับมันมีเหตุสลดเกิดขึ้นครับ
มีสาวประเภทสองอายุสิบแปดปีคนหนึ่งนะครับ
ถูกทำร้ายนะฮะแล้วก็ไปกระอักเลือดเสียชีวิตในบ้านพักนะครับ
เพื่อนบอกว่าก่อนหน้านี้ถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นยี่สิบกว่าคน
รุมทำร้ายในผับแห่งหนึ่งในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีนะครับแล้วก็แพทย์แล้วก็ชุดกู้ภัย
ไปตรวจสอบเหตุมีผู้เสียชีวิตในบ้านพักในหมู่บ้านพนาสนเก้า
ตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์นะครับ เป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียว
มีศพน้องต้นหอมซึ่งเป็นสาวประเภทสองอายุสิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่ในห้องที่เป็นห้องนอนของเธอ
มีคราบเลือดอยู่ที่ทวารด้วย
ในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะฮะแพทย์บอกว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าแปดถึงสิบสองชั่วโมง
คือตอนที่แม่มาเห็นศพลูกเนี่ยโอ้โหทำใจไม่ได้ล้มทั้งยืนเลย
ยายของผู้ตายบอกว่าน้องต้นหอมเรียนอยู่ปวชสองนะครับมีนิสัยก็คือเป็นผู้หญิง
แต่ตัวเองก็เป็นผู้ชายนี่แหละเป็นสาวประเภทสองชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงเวลาออกไปเที่ยวกับเพื่อน
ก่อนเกิดเหตุออกไปกับเพื่อนตามปกติแล้วเมื่อคืนเนี่ยกลับมาหลังเที่ยงคืน
ตอนเช้ายายไปเคาะนะไปเรียกที่ห้องนอนเพื่อจะปลุกให้ไปโรงเรียนแต่พบว่าห้องล็อกแล้วไม่มีเสียงตอบรับออกมา
ทีแรกก็ไม่เอกใจว่าเออสงสัยหลานง่วงมั้งคงจะนอนหลับนอนต่อจนบ่ายสามโมงเศษวันนี้ก็ยังไม่ออกจากห้องฮะ
ไม่ออกมาอาบน้ำกินข้าวมาดูอีกทีคราวนี้เห็นห้องเปิดแง้มก็เรียกแล้วก็ผลักประตูเข้าไป
พบว่าหลานนอนหงายท่อนล่างเปลือยมีเลือดออกมาทางก้นแล้วก็ที่ปากด้วย
ก็เลยเอาผ้าขนหนูไปปิดท่อนล่างเอาไว้แล้วเรียกลูกชายมาดูแต่พอลูกชายมาดูพบว่าอ้าวเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ เห็นขาก็โดดออกมา มันคว่ำหน้าลงมา คว่ำหน้าลงมาฉันก็เรียกลูกชาย บอกปองมาดูหลานสิ จับหลานหงายท้องที
ก็นึกว่ามันหลับหรืออะไรมา พอเอาจับดูมันแข็งแล้ว
แล้วสภาพที่เห็นตอนนั้นเป็นไงครับเขาอยู่ในสภาพไง
สภาพนอนไอ้ฟั่มหน้าไอ้เศษขยะอะไรเต็มปากเลย มันฟั่มหน้าไปอะ นุ่งไม่ได้นุ่งอะไรเลย อืม สวมเสื้อผ้าอะไรไหมฮะ ไม่แล้วเราเห็นมี
ส่วนเพื่อนของน้องต้นหอมที่ไปเที่ยวด้วยกันเมื่อคืนนะครับบอกว่า เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะฮะ
คืนวันที่สิบมันเข้าสู่วันที่สิบแล้วนะขณะที่ต้นหอมแต่งตัวแล้วก็หน้าตาคล้ายผู้หญิงได้ขึ้นไปเต้นอยู่ที่ผับ
เต้นอยู่ช่วงทางเดินอยู่อยู่มีกลุ่มผู้หญิงซึ่งมารู้ภายหลังว่าเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เดินมาต่อว่าแล้วก็ลากต้นหอมออกมาจากจุดที่เต้นนะ โดยลากด้วยการดึงที่เป้านะฮะที่บริเวณ อวัยวะเพศ
เพราะว่าเห็นว่าต้นหอมเนี่ยเต้นแรง จนคนมาเที่ยวเนี่ยเขาเหมือนกับมองสนใจแล้วก็หมั่นไส้
จากนั้นพอเต้นเสร็จต้นหอมก็กลับมาที่โต๊ะนะฮะต้นหอมยังเต้นอยู่นะฮะหลังจากถูกลากออกมา
แต่กลุ่มผู้หญิงเจ้าถิ่นก็ยังไม่พอใจเดินมาก็เหยียบเท้าแล้วก็ดึงออกไปข้างนอกแล้วรุมตบตี
ซึ่งผู้หญิงคนที่มารุมเนี่ยแล้วก็คนที่มาเอาเรื่องเนี่ยสู้ไม่ได้นะ
เพราะว่าต้นหอมเขาเป็นผู้ชายไงเขาเป็นสาวประเภทสองนะครับ
ก็เลยมีกลุ่มชายชะกันอีกยี่สิบคนเข้ามารุมทำร้ายด้วยกันอีกนะ
ต้นหอมเนี่ยถูกกระทืบนะถูกเตะจนสลบไปเลยอะ
หลังเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่มนะของอีกวันหนึ่งนะครับ
ซึ่งยังเป็นวันที่สิบกุมภาพันธ์จากตีหนึ่งนะจากหนึ่งนาฬิกานะ
ก็เลยพากันไปแจ้งความ พร้อมกับรู้ตัวกลุ่มคนที่มารุมทำร้ายแล้ว
แต่กลับถูกสพปากเกร็ดนะตำรวจสพปากเกร็ดอันนี้เพื่อนน้องเขาบอกนะ
อ้างว่าตำรวจสพปากเกร็ดบอกกลับมาว่าพวกเธอไปหาเรื่องเขาก่อน
แล้วก็ยังบอกว่าให้พวกเธอเนี่ยไปหากล้องวงจรปิดมาเพื่อเป็นหลักฐาน
เวลาผ่านไปสัปดาห์หนึ่งไม่มีความคืบหน้าแล้วน้องต้นหอมก็เนี่ยแหละฮะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปดูเฟซบุ๊กค่ะของเพื่อนของต้นหอม
เมื่อช่วงเที่ยงคืนสี่สิบเก้านาทีสิบกุมภาพันธ์
เขาสดผ่านเฟซบุ๊ก ให้เห็นสภาพร่างกายเนี่ยค่ะ
ทั้งต้นหอมเองทั้งเพื่อนถูกรุมทำร้าย เห็นแผลเห็นอะไรเต็มไปหมดนะคะ
บอกว่าเธอมากับสามคนถูกผู้หญิงสิบคนกับผู้ชายอีกสิบคน
รวมแล้วยี่สิบอะยี่สิบต่อสามอะ รุมทำร้ายค่ะ
แต่ต้นหอมโดนหนักสุด หลังเกิดเรื่อง ยังกลับกันไม่ได้
เพราะว่าคู่กรณียังดักรออยู่ก็ต้องรอให้เพื่อนมารับแล้วก็สดผ่านเฟซบุ๊คกันแบบนี้ค่ะ
อีกสิบ ตรงไหนวะ เออกูเห็นแล้วกูนั่งกูนั่งอยู่ตรงนี้ พวกมันเกือบ กูสามคน คนลุม นี่กูโดนลากตั้งแต่ตรงนี้มายันนี่แล้วน้องกูโดนลากไปนู่น
นีเดินมาเหยียบตีนต้นหอมแล้วก็มาหยิกต้นหอม
แล้วลากไปเลยดึงดึงตรงหอมแล้วก็ลากไปเลยค่ะ
เนี่ยสิ่งที่เพื่อนสดผ่านเฟซบุ๊กก็คือเหมือนกับว่าปัญหาเกิดจากต้นหอม
แรงไปโดนหมั่นไส้แล้วก็ถูกรุมทำร้าย

ช่วงเที่ยงนะคะแม่ของต้นหอมพร้อมกับญาติไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานี

ก็มีการรดน้ำศพที่วัดบังนาอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
แม่ขายของที่ตลาดเดี๋ยวมี เพื่อนเขาอะเป็น เพื่อนกันลูกสาวหนูอะเขามา
บอกแม่ไปดูน้องหน่อยไปดูต้น
น่อยต้นมันโดนรุมทำร้าย
ครับ ก็เลยโทรไปหาลูกว่าต้นเป็นอะไร เห็นใครบอกว่าต้นโดนทำร้ายเหรอบอกหนูไม่ได้เป็นอะไรเลย
เขาออกมาตลาดก็พาเขากินข้าวที่ตลาด บอกเนี่ยเขาดูเขาชูนิ้วก้อยให้ดูบอกแม่หนูเป็นแค่นี้เดียวเอง
เดี๋ยวขูดนั้นเขาบอกว่า ต้น

เดี๋ยวลูกหนูบอกว่า
พี่จะไปบอกแม่ทำไมให้แม่คิดมาก ขอดูเฟซ เขาเป็นตรงนี้หน้าก็บวม ตรงแขนตรงนี้ ครับครับ

เลยไม่ได้ไปถ้าหนูให้หนูพาไป

ตอนน้องชายไปตามที่ที่ร้าน บอกไปดูลูกลูกเองหน่อย ลูกเองนอนคว่ำตาอยู่ในห้องหนูไปจับขึ้นมาตาเขาค้างว่าเขาช้ำใน ที่หมอบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น
เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็เต้นเวลาเต้นอยู่บนรถเขาก็เต้น
เปิดเพลงมาเขาก็เต้นเขาก็เต้นแรงอยู่แล้ว
แต่เขาก็เขาปกติเต้นปกติอยู่แล้ว

เขาก็เปิดรูปให้ดูว่าเขาโพสต์ในเฟสว่า อะไรนะจบไหนบอกจบแล้วที่สอนอแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเนี่ย
พี่โดนพี่โดนลุมกระทืบสิบกว่าคนลุมพี่คนเดียว

ก็จะมีตรงสะโพกแล้วก็ตรงช่วงแขน
แต่วันนั้นเขาปิดแมสมา
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาไม่ได้แสดงอาการอะไร
แล้วพอวันไปดูงานก็นั่งด้วยกันปกติ
เขาก็นั่งเขาก็หลับปกติ
หนูก็คิดว่าเขาเหนื่อยจากงานเพราะเขาเป็นแดนเซอร์

พอถึงที่ดูงานก็ดูงานปกติคุยเล่นกันปกติ
เขาไม่ได้แสดงอาการว่าเขาเจ็บเขาปวด
ใช่ค่ะไม่รู้เขาทำตัวปกติเล่นเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม
เขาบอกแค่ว่านั่งไม่ได้เลยเจ็บตูด
เสียใจมากแบบสนิทที่สุด
แล้วก็รักเขาเหมือนพี่สาวคนหนึ่ง
เขาเป็นกระเทยคนแรกที่หนูรักมาก
เขาดีกับหนูมาตลอดมีอะไรก็ช่วยเหลือตลอด
หนูช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือหนู
แล้วก็รักรักกันมาตลอดไม่เคยทิ้งกัน
หนูอยากให้จับคนร้ายได้ไว
ทีนี้ที่เพื่อนผู้ตายให้ข้อมูลบอกว่า
วันเกิดเหตุวันที่เก้าต่อเนื่องวันที่สิบกุมภาเนี่ย
แจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าเออให้ไปหาหลักฐานอะไรมาเนี่ยนะฮะ
ภูมิกับการสพปักเกร็ดพันตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์บอกว่า
วันนั้นเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับ
คดีทำร้ายร่างกายแล้วจะส่งผู้เจ็บเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แต่ว่าผู้เสียชีวิตที่วันนั้นเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยไม่ยอมไปตรวจร่างกาย

ส่วนกรณีที่ตามหาคนก่อเหตุก็เจอตัวแล้วสองคนนะครับ
นายพิเชษจะคุรงอายุสามสิบห้านะครับ
กับแฟนสาวนะ ชื่อเป็นแฟนของนางสาวสุธินีโชธ อายุยี่สิบสองนะครับมาให้ปากคำไปแล้ว
สารภาพว่าทำร้ายร่างกายจริงแจ้งข้อหา
ไปแล้วเรื่องทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้เพิกเฉยนี่ฮะท่านภูมิกับการสพปะเกร็ด
ยืนยันนะครับ ส่วนการชนะสูตรศพของน้องต้นหอมที่มาเสียชีวิต
พบศพวันนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่เก้าต่อเนื่องสิบกุมภาพันธ์
แพทย์ชนะสูตรแล้วบอกว่าสมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือน
กระดูกทุกชิ้นของร่างกายไม่แตกหักไม่มีอาการเลือดตกในบริเวณช่องท้อง
มีเพียงบาดแผลลักษณะขีดขวนที่แขนและขากับรอยฟกช้ำตามร่างกายเล็กน้อยเท่านั้น
ระบุว่าเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันจึงไม่น่าจะเกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายในคืนวันนั้น
และผู้เสียชีวิตก็มีอาการป่วยจากโรคประจำตัวร่วมอยู่ด้วยอย่างไรก็ตามตำรวจจะให้แพทย์ชันสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดต่อไป นี่นะฮะ คุณผู้ชม